อายุควันตา น้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปิบปิบเฮ้ย อายุสามสิบเอ้ยสามสิบดูสิยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังหูตึงหรือยัง เนี่ยคุณผู้ชม
ที่ร้องเพลงมาแบบนี้ต้องบอกเลยว่าอดีตคู่ขวัญของพี่แอ๋วยอดรัก

คือเพลงนี้ไม่ใช่เพลงพี่สุหรอกแต่อยากร้องนะ
คือเรื่องของเรื่องเขาฝันถึง
แม่สุเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝันเห็นพี่แอลยอดรักนี่แหละ

ดิฉันต้องบอกก่อนว่าดิฉันไม่ได้จะส่งเสริมให้ทุกคนเล่นการพนันนะ
คุณผู้ชมกาดอกจันทร์ไว้ก่อนอันนี้มันเป็นความฝันแม่สุเขา
ฝันว่านั่งแทงอะไรกันอยู่นั่นแหละในวง
วงล้อมกันอยู่โอ้ยเบรกปากเกือบไม่ทัน
พี่แอลก็บอกว่าฝากแทงสิบแต้มหน่อยได้เปล่า
เราก็บอกว่าคนละครึ่งแล้วกันนะ
เปิดมาปุ๊บอุ๊ยเขย่าออกมาเลยเป๊ะนะคะ

รวมไปถึงแม่สู่บอกว่าคิดถึงคนเขย่าด้วย
เป้าสายันสัญญาอีกคนนึง
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าคิดถึงพี่ชายสุดที่รักทั้งสองของหญิงใหญ่นะคะ

ก็ทำกิจกรรมเรื่องตัวเลขกันอยู่ว่างั้นเถอะเท่านั้นแหละชาว
พากันตีความฝันเป็นตัวเลขกันยกใหญ่เลยบางคนบอกว่าฝันแบบนี้ต้องหกสี่หนึ่งหรือเปล่าเออหรือไม่ลองดูพศเกิดดีไหมพศเกิดของพี่ยอดรักคือ
ศสองสี่เก้าเก้า ส่วนพี่เป้าสายันก็คือสองสี่เก้าหกอันนี้พศเกิดเขานะ
แต่คุณผู้ชมค่ะแม่สุเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
พี่แอ๋วเนี่ยจริงจำได้นะ
เลขเยอะจังจำไม่ไหวไม่ไหวคุณผู้ชมขานะฮะ
ฝันดีฝันกันเยอะทีเดียวเฉียวนะคะ
ดูก็แล้วกันนะคะฝันดีฝันดีหรือฝันร้าย
เมื่อคืนฝันไป ว่าเป็นสะใภ้นายก
ล่าสุดคุณผู้ชมคนนี้ก็ฝันเหมือนกัน
สำหรับคุณยายเล้งคุณแม่ของพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์
ซึ่งบอกตื่นมาก็เลยเดินมาหาลูกสาว
เธอไฮเนี่ยฉันฝัน
เธอช่วยไปซื้อให้หน่อยได้ไหมลอตเตอลงลอตเตอรี่เนี่ย
อยากรู้แล้วคุณยายเล้งฝันว่าอะไรไปชมภาพจ้า
มาอีกอีกครั้งสามหนึ่ง อ่า แม่เล้งแม่เล้ง ชัดไหมบอก เออสามศูนย์สามหนึ่งก็
ตามนั้นก็เล่าความฝันให้ซื้อ

แต่ว่าได้ยินชัดกันเลยค่ะคือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้

พร้อมกับบอกว่านางเนี่ยเดินมาจะให้ซื้อลอตเตอรี่ให้
บอกช่วยซื้อให้หน่อยฟังกันเอาเองนะคะ

พร้อมกับบอกว่ารู้เลยว่าแม่ฮายชอบเสี่ยงโชคมาจากใคร

แผงเป็นยังไงบ้างตอนนี้ส่งมาบอกหน่อย
เพราะเชื่อว่าคุณแม่ฮายน่าจะไปเหมามาหมดแล้วนะจ๊ะ
ถ้าวันที่หนึ่งกันยายนนี้ออกเลขนี้สงสัยต้องซื้อน้ำแดง

เดี๋ยวจะส่งของไปให้ชอบกินน้ำพริกกระเป๋า

เรื่องแบบนี้เขาถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้หรือเปล่า

ขอยินดีกับแม่ฮายด้วยนะคะ

เขารับปริญญาโทคุณผู้ชมค่ะ
แสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ
ซึ่งหลายคนก็บอกโหแม่ฮายรับปริญญาโทขนาดนี้

แต่ว่า เขาจะมีตัวเลขตรงหน้าอกนะ

แถวที่เก้าลำดับที่แปด

อุ๊ยก้าวหน้าก้าวหลังแต่ว่าก้าวหน้าไปเลยจ้า

อันนี้เอามาให้ดูเป็นสีสันก็แล้วกัน
ใดก็ยินดีกับแม่ฮายด้วยนะเก่งมากเลยนะ
เห็นไหมว่าอายุเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเรียนนะ
สวัสดีคุณเพชราพรแซ่เจนบอกว่าชอบดูสามสาวมากเลยนะคะ
พี่อ่านเมืองเลยบอกว่ามื้อเที่ยงมาแล้วกินข้าวกับผัดแหนมซอสพริกนะคะ
กินข้าวผัดแหนมกับซอสพริกเออน่าอร่อยนะ
มเออมันก็จะออกเปรี้ยวนะ ค่ะ
คุณคอปเตอร์บอกว่าอยากให้มีภาคต่อมากเลยอะครับ

ใช่ค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะสวัสดีคุณซึบาสะคุณพรพันธ์แล้วก็พี่ลิงดำด้วยนะคะ
ใช่ อุ้ยตายแล้วสวัสดีค่ะคุณยายมาลาซี สวัสดีค่ะ
คุณยายขึ้นมาปุ๊บก็ขออ่านต่อเลยนะคะ
คุณยายเนี่ยเป็นอดีตนักแสดงอาวุโสอย่างที่รู้กันยาย ปีนี้ ร้อยสองปีแล้วนะกิน สาลี่
หลานชายคุณพอตตี้เนี่ยนะก็โพสต์คลิปของคุณยายที่กำลังนั่งทานผลไม้ต้องบอกว่าคุณยายดูแข็งแรงมาก
มากไม่เหมือนคนอายุหนึ่งร้อยสองปีนะ
คุณแพตตี้ก็เลยถามคุณยายว่ายายบอกใบ้อะไรหรือเปล่า
คุณยายก็เลยยกมือข้างซ้ายชูขึ้นห้านิ้ว
ส่วนข้างขวาขอชูสองนิ้วแล้วกันแล้วยายก็พูดว่าโชคดีโชค
นี่ก็เป็นสีสันความน่ารักของคนสูงวัยที่หลานๆเห็นแล้วมีความสุขนะคะคุณผู้ชม

หลายคนทักทายกันเข้ามาเยอะเลยนะบอกว่างวดนี้ดูบันเทิงไทยรัฐ
จดและจำความฝันของพี่เอาไว้เฉย
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเราก็รายงานตามความเป็นจริงอะนะคะคุณผู้ชมค่ะ